ไม่อยากจะให้มองว่าเรื่องนี้มันธรรมดา
ไม่อยากให้มีความรู้สึกว่าทำตัวให้ชินชิน
แล้วเดี๋ยวมันก็หายไปเอง

เพราะเรื่องนี้มันกระทบต่อสุขภาพ
คนที่ไม่เป็นภูมิแพ้ไม่รู้
แต่คนที่เขาเป็นภูมิแพ้เนี่ย เขารู้
แล้วมันไม่ตายทันทีครับ
แต่ว่ามันจะเป็นโทษกับร่างกายมาก
วันนี้ถ้าใครเป็นสมาชิก หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ลองพลิกดูหน้าหลังสิครับ
ไทยรัฐลงเต็มหน้าเลย
กลับไปดูของของนี่เห็นไหมอันนี้ครับนี่
ต้นเหตุโรคร้ายตายไวไม่รู้ตัว

ในออนไลน์ของไทยรัฐเนี่ย
เขาจะมีข้อมูลน่าสยดสยองน่ากลัวมาก
มาวันนี้ที่เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์
พอจะอุ่นใจขึ้นมาบ้างก็คือว่า
ชงยกระดับแก้ฝุ่น
เข้มตรวจควันดำ
ยาแรงห้ามรถบรรทุกเข้ากรุง
อันนี้เนี่ยเป็นมติของคณะกรรมการควบคุมพลพิษ เมื่อวาน
แล้วมตินี้เขาจะเอาเสนอเข้าที่ประชุมคอรมอ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้

ใครต้องมีหน้าที่ทำอะไร

อย่างเช่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ถ้ามตินี้ออกมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องทำอะไรบ้าง
ขยายเขตพื้นที่จำกัดรถบรรทุกดีเซลเข้ากอทม.
เดิมเนี่ย จำกัดไว้ที่วงแหวนรัชดาภิเษกวงแหวนชั้นใน
ของใหม่เนี่ย ไปดักไว้ตั้งแต่วงแหวนกาญจนาภิเษกเลยครับ
ออกข้อบังคับให้รถบรรทุกดีเซลเข้าเขตพื้นที่ชั้นในของกทมได้เฉพาะวันคู่
ตามช่วงเวลาที่กำหนด
เอาเฉพาะช่วงเดือนมกรากุมภานี่แหละ เอาสองเดือนเท่านั้น
ยกระดับความเข้มงวดในการตรวจจับรถยนต์ควันดำ
แล้วก็สี่ออกประกาศห้ามใช้รถยนต์ที่มีมลพิษเกินมาตรฐาน
นี่คือสิ่งที่ตำรวจต้องทำ
กรมการขนส่งทางบกต้องทำอะไรมั่งกรมการขนส่งทางบก
ตรวจสอบรถโดยสาร วงเล็บว่าไม่ประจำทางทุกคัน
โดยเพิ่มชุดตรวจเป็นห้าสิบชุด ในเขตห้าสิบเขต
ถามว่าทำไมเว้นรถประจำทาง
เพราะว่ารถประจำทางเนี่ย
ถ้าจะตรวจต้องไปร่วมมือกับบกจรของตำรวจ
ก็เลยมีข้อสองว่าให้กรมการขนส่งทางบกไปร่วมกับบกจร.
ยกระดับความเข้ม งวดกวดตรวจจับรถควันดำโดยสารและรถบรรทุก
ออกคำสั่งห้ามใช้รถ นี่กรมการขนส่งทางบก
โรงงานอุตสาหกรรมล่ะคุณมีหน้าที่ต้องทำอะไรจากนี้
ถ้าถ้าคอรมอผ่านมตินี้เนี่ยนะ
คุณต้องตรวจสอบโรงงานที่มีนัยยะสำคัญทำให้เกิดฝุ่นละออง
หากเกินมาตรฐานให้สั่งหยุดปรับปรุง
ขอความร่วมมือ โรงงานอุตสาหกรรมลดกำลังการผลิตในช่วงวิกฤตสถานการณ์ฝุ่นละออง
เพิ่มแรงจูงใจสำหรับโรงงานที่ให้ความร่วมมือในการลดกำลังผลิต
นี่คือสิ่งที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมต้องทำ
กอทมล่ะเจ้าของพื้นที่กอทมต้องทำอะไรมั่ง
ควบคุมฝุ่นละอองจากการก่อสร้างรถไฟฟ้า
อันนี้ก็เห็นพูดกันมานานแล้วนี่
เข้มงวดไม่ให้มีการเผาในที่โล่งโดยเด็ดขาด
ทีนี้กอทมทีนี้ ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดคุณต้องทำอะไรบ้าง
ให้ออกข้อบรรยัติท้องถิ่นห้ามการเผาขยะมูลฝอยเผาหญ้าเผาตอสัง
หรือเศษวัสดุทางการเกษตรหรือสิ่งอื่นไม่ว่าจะเป็นที่ดินของตนเองหรือสาธารณะ
และเข้มงวดการควบคุมยานพาหนะโรงงานอุตสาหกรรมการก่อสร้าง
ขอความร่วมมือลดการใช้รถส่วนตัวมาทำงานรถยนต์ของส่วนราชการ
ต้องผ่านมาตรฐานควันดำทุกคัน
ถามว่ามาตรการทั้งหมดนี่ดีไหมครับโอ้โหดีหมดเลยครับ
สำคัญแต่ว่าถ้าคอรมอ ผ่านมตินี้ออกมาแล้วเนี่ย
คำถามก็คือ ท่านจะทำกันจริงไหมครับ
สองท่านจะทำอย่างต่อเนื่องไหมครับ
สาม ถ้าผู้ประกอบการรถบรรทุกเขาโวยเขาไม่ยอมเขาประท้วง

สามเรื่อง เพราะนโยบายดีๆแบบนี้เนี่ย
ถ้าทำไม่จริงจังทำไม่ต่อเนื่อง

มันขึ้นอยู่กับฝ่ายปฏิบัติแล้วล่ะ
คำถามตามว่าทำไมต้องไปยุ่งกับเรื่องรถยวดยานมากกว่าไปกวดขันเรื่องอื่น
เพราะเขาไปสำรวจมาแล้วครับ
ว่าฝุ่นมลพิษ สองจุดห้า เนี่ยต้นเหตุสำคัญมาจากรถและยวดยาน

อย่างอื่นเนี่ยฝุ่นฝนที่อื่นอะไรอย่างที่ว่าเนี่ย ไม่มาก
ยวดยาน รถยนต์บนท้องถนน นี่แหละคือปัญหาสำคัญ

ถ้าแก้เรื่องรถยนต์ควันดำ ที่ปล่อยควันดำออกมาได้เนี่ยจะแก้ได้เยอะ
เพราะว่านี่ไม่ใช่เรื่องใหม่นะ
หลายประเทศที่เขาเจอปัญหาแบบเราเนี่ยเขาเด็ดขาดเลย
แล้วเขาก็ไม่โวยวายเขายอม
มันเรื่องสุขภาพนี่ครับ
มันคนมันโดนกันหมดนี่ครับ
ตำรวจเจ้าหน้าที่เขาทำงานจริงจัง

แล้วพอเจอรถควันดำเขายัดเงินให้แล้วก็วิ่งผ่านต่อไปได้อีก

เพราะว่าทำไปสักพักหนึ่งคุณก็เหยาะแยะเหยาะแยะ
กันคุณอ้างกำลังไม่พออ้างคนไม่พออ้างอะไรก็ไม่รู้
สารพัดแต่นี่มันเรื่องสำคัญไง ถัดมาก็คือว่า รถบรรทุก
เนี่ย เขาจะให้ความร่วมมือเนี่ยเขาควรจะฟังข้อมูลนี้
ด้วย คุณวราวุฒิศิลปะอาชา คุณวราวุฒิบอกว่าสำหรับรถ
บรรทุกเนี่ย ให้อดให้ขอความร่วมมือแค่สองเดือนเท่า
นั้น มกรากับกุมภา เพราะว่าสองเดือนนี้จะเป็นสองเดือน
ของสถานการณ์วิกฤตคือเขาเรียกว่า อะไรอะฝาชีครอบ
ประเทศไทยนึกออกไหมฮะมันเหมือนมีฝาชีครอบประเทศไทย
อยู่เพราะ สภาพอากาศมันไม่มีลม แต่เลยจากเดือนกุมภา
ไปแล้วเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมฉะนั้นขอความร่วมมือสอง
เดือน อย่าประท้วง ขอความร่วมมือเห็นแก่สุขภาพของ
คนในเมืองมันอาจจะทำให้คุณเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม
เพราะว่าให้วิ่งได้ตั้งแต่เท่าไหร่ล่ะเที่ยงคืนถึงตี
สี่ ค่าใช้จ่ายเพิ่ม มันมีปัญหาเพิ่มขึ้นมาแน่ในการ
ขนส่งแต่ขอความร่วมมือเพราะว่าเราต้องอยู่ร่วมกัน
เห็นใจคนที่เขาเจอปัญหาบ้าง หมอเนี่ยเขายืนยันแล้ว
นะครับดูอีกทีเถอะ คุณหมอสมศักดิ์ อักษิณ คุณ
หมอสมศักดิ์นี่เป็นอธิบดีกรมการแพทย์ ท่านยืนยันอีก
ทีนึงว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าเนี่ยมันส่งผลต่อ
ร่างกายหลายระบบ ทั้งระบบทางเดินหายใจระบบหัวใจระบบ
ผิวหนัง แพทย์ก็ออกมาเตือนประชาชนให้หลีกเลี่ยง ป้อง
กันตัวเอง หมอคนหนึ่งนี่ก็น่าสนใจผู้อำนวยการโรง
พยาบาลนพรัตนราชธานีชื่อหมอสมบูรณ์ ทศบวร หมอบอก
ว่าอาชีพที่ทำงานกลางแจ้งเช่นตำรวจจราจรพนักงาน
รักษาความปลอดภัยคนสวนนักกีฬาต้องสัมผัสฝุ่น
พี เอ็ม สองจุดห้า จะทำให้เกิดอาการแบบเฉียบพลัน
คือระคายเคืองเยื่อเมือกแสบตาคันตาอาการทาง
ผิวหนังเช่นคันมีผื่นแพ้เหงื่อ อาการของโรคทาง
เดินหายใจส่วนบนเช่นมีน้ำมูกอันนี้ใช่เลยครับ คัน
คอแสบคอมีเสมหาอาการเลื้อรัง ได้แก่การเป็นโรค
ทางเดินหายใจเรื้อรังโรคหลอดลมอักเสบถุงลม
โป่งพอง ที่ร้ายที่สุดคือ มลพิษเหล่านี้เป็นสาเหตุหนึ่ง
ของโรคมะเร็งปอด เห็นไหมครับ นี่หมอเขาเตือนนะ ไม่
ใช่พูดเกินเหตุไม่ใช่พูดให้เวอร์เพียงแต่ว่าเราสูด
เข้าไปทุกวันเนี่ยเราไม่รู้สึก เราไม่รู้สึกแล้วเรา
คิดว่าเดี๋ยวเดียวมันก็ผ่านไปไม่ต้องไปทำอะไรมาก
ไม่ได้หรอกครับ และนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ ย้ำอีก
ทีนึงนะ ถ้าวันอังคารหน้า มติคอรมอออกมาทำนี้
ตามนี้ตำรวจกรมการขนส่งทางบกกทม ต่างจังหวัด กระทรวง
อุตสาหกรรม ถ้าไม่ทำตามนี้เดี๋ยวเจอกัน นี่คือขีดเส้น
ใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ นี่อาจารย์บอกไว้แล้วนะเดี๋ยวเจอ
กันนะฮะคือยกระดับดีเป็นข่าวดีนะอาจารย์นะ
แต่ว่าจะทำจริงจังต่อเนื่องและได้เกิดความร่วมมืออย่างไร

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
ขีดกันหนาแล้วครับเรื่องฝุ่นละอองขนาดเล็ก
เพราะว่าตอนนี้คนในโลกโซเชียลเขาบอกว่า
กรุงเทพไม่ใช่เมืองหลวงนะเป็นเมืองฝุ่น